สลับมาดูเรื่องที่คุณแม่คนหนึ่งเขามาร้องผ่านสื่อคุณผู้ชม

คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่ปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมาแล้ว

ลูกชายของแม่เนี่ยเห็นว่าโดนผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
เอาปืนตบหัว แล้วก็พาคนมาลุมกระทืบ
จนลูกแม่เนี่ยเขาบาดเจ็บครับแล้วเขาก็กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
คุณแม่วัยห้าสิบปีครับที่เราเบอร์หน้าไว้เนี่ยนะส่วนนี้ลูกชายของแม่เขา
เขาบอกว่าลูกชายแม่อายุ สิบสาม ปีโดนทำร้ายร่างกายเมื่อ ยี่สิบหก เมษายนที่ผ่านมา
ในอำเภอห้วยพึ่งจังหวัดกาลสิน
ก่อนเกิดเหตุลูกชายแม่กับรุ่นพี่อีกสองคนขี่มอเตอร์ไซค์จะไปเที่ยวงานรถแห่
ฉลองงานบวชในหมู่บ้านนาอุดมหมู่สองแต่ปรากฏว่าก่อนจะถึงหมู่บ้านอะ
มีกระบะของผู้นำชุมชนขับมาไล่ชนมอเตอร์ไซค์ของลูกแม่แล้วก็รุ่นพี่เขา
ลูกแม่เนี่ยเห็นท่าไม่ดีก็เลยวกรถกลับจะขี่หลบหนีขี่ไปได้แค่สามกิโลครับคุณผู้ชมต้องจอดรถทิ้งไว้แล้วพากันวิ่งหนีเลยทีนี้วิ่งเท้าแล้วไปคนละทิศคนละทางแต่ลูกแม่เนี่ยหนีไม่รอด ปรากฏว่า รุ่น
พี่ของลูกแม่เนี่ยฝากปืนแก๊ปไทยประดิษฐ์ไว้กับลูกแม่
ลูกแม่ก็เลยโยนอาวุธทิ้งเลยยืนโยนปืนแก๊ปไทยประดิษฐ์ทิ้งไป
แล้วก็ยอมให้ผู้นำชุมชนจับตัวไปแล้วมาโดนชายชะกันสามคนรุมตืบ
เอาคุณผู้ชมดูแผลสิคุณผู้ชมหัวแตกแบบนี้เลยอะ
คุณแม่เขายังเล่าต่อว่า ตอนนั้นเนี่ยผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สองเก็บอาวุธปืนแก๊ปไทยประดิษฐ์ที่ลูกแม่โยนทิ้งไป
แล้วก็เอาด้ามปืนมาตบหัวลูกแม่ปรากฏตอนไอ้ตบตอนตบ หัวไปนะคุณผู้ชมปืนมันลั่นคือมันไม่ใช่ประเด็นค่ะ ประเด็นคือควบคุมทำไม
ลั่นปุ๊บแตกใส่มือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเองเขาก็เจ็บก็เลยแค้นขึ้นมา
ทีนี้แหละเรียกให้ชายชะกันมาลุมกระทืบลูกชายจนอาการปางตาย
แล้วมีตำรวจภูทรห้วยพึ่งเข้าไปที่หมู่บ้านครับก็ช่วยกันพาลูกชายแม่ส่งโรงพยาบาลห้วยพึ่ง
ส่วนฝ่ายผู้ก่อเหตุก็คือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สองอ้างว่าลูกชายแม่เนี่ยไปก่อกวนงานบวชเขา

เด็กยิงปืนเด็กประกอบกวนในงานเขาโน่นนี่นั่น
โอเคเราจะไม่เถียงว่าเด็กกวนไหมเพราะเรา
คือเราก็ไม่เห็นเราไม่ได้เชื่อเด็กร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ว่าเราก็ตามตามข่าวอยู่ไม่มีไม่มีเหตุการณ์อะไรทั้งนั้น
แต่ว่าถ้าเด็กก่อเหตุจริง คุณจับตัวเด็กได้แล้ว
ทำไมคุณต้องทำร้ายเขาถึงขนาดนั้น
เด็กยอมแล้วผมผมไม่วิ่งแล้วครับผมยอมแล้วครับ
ทันทีที่คุณจับตัวเด็กได้ทำไมคุณต้องทำร้ายเด็ก

นี่ครับแม่ก็สงสัยทำไมต้องทำร้ายเด็กขนาดนั้น
แล้วแม่ยังทำหนังสือร้องเรียนไปยังในอำเภอห้วยพึ่ง

ก็ให้โอกาสผู้ก่อเหตุมาไกลเกลี่ยกับผู้เสียหาย
แต่ยังตกลงกันไม่ได้ก็เลยต้องเรียกผู้ก่อเหตุมารับทราบข้อหา
ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บเมื่อวานนี้ครับ
เบื้องต้นผู้ต้องหาก็คือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่สองเนี่ย

แล้วก็เดี๋ยวจะมีการส่งฟ้องในวันจันทร์ก็คือวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสอง พฤษภาคมครับ